พื้นที่สีแดงเนี่ยคือบริเวณที่มันอยู่ใกล้กับ
ฉนวนกาซ่านะครับก็คือทางตอนใต้ของอิสราเอลนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ปรากฏว่าแรงงานไทยมีอยู่ สิบเอ็ด ชีวิต
เพราะว่านอนภาวะทุกวันได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดตลอดเวลานะครับ
ความคืบหน้าครับการช่วยเหลือแรงงานไทยที่อิสราเอล
ระหว่างการรอการประสานจากรัฐบาลนะครับในการรับกลับประเทศ
ตอนนี้ครับมีแรงงานไทยจำนวนมากพยายามติดต่อกับญาติพี่น้อง
รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยนะครับให้หาทางช่วยเหลือเร่งด่วน
เช่นเดียวกับแรงงานกลุ่มนี้ที่คุณผู้ชมเห็นคุณผู้ชมครับมีอยู่สิบเอ็ดคนนะฮะ
คือพยายามทักแชทมาหาผู้สื่อข่าวครับแล้วก็วิดีโอคอลมาสะท้อน
สภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่อิสราเอลในตอนนี้นะฮะแถมเขาบอกว่าสัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ นะครับอาศัยรวมกันอยู่ในบ้านพักซึ่งดูไม่ค่อยแข็งแรงด้วยครับ อืม
แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าพื้นที่สีแดงคือจุดที่ใกล้มากกับฉนวนกาซ่า
ซึ่งเป็นพื้นที่สู้รบนะครับทุกวันนี้ครับพวกเขานอนผวาฟังเสียงปืน
มีเสียงระเบิดตลอดเวลาทุกคนเนี่ยต้องการออกจากพื้นที่ตรงนี้
ไปที่ปลอดภัยครับขณะเดียวกันทางนายจ้างก็ส่งอาหารมาให้
พร้อมทั้งประสานกับทหารอิสราเอล ทางการเนี่ยแจ้งว่ายังไม่สามารถอพย
เคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ครับเพราะว่าเสี่ยงอันตราย
ตนก็อยากให้ทางรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งให้ความช่วยเหลือแล้วก็บอกด้วยนะครับว่า
อยากกลับประเทศไทยอะเดี๋ยวลองฟังหน่อย
อยู่ในงูช้าครับแต่ยังไม่ได้อพยพออกจากงูช้าเลยครับ อยู่อยู่ติดชายแดน
ไหมที่ที่เขารบกันอะ ติดกาซ่าเลยครับพี่
ติดกาซ่าเลยครับ ที่สีแดงครับ อยู่ใน เอ่อบ้านพักนายจ้าง อ๋อติดกาซ่าเลย

แล้วตอนนี้เขาจะยิงกันไหม ยิงยิงอยู่ครับ ก็อยากกลับมากเลยครับ ตอนนี้ครับ
ความรู้สึกไม่ปลอดภัย มันรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยเนาะ คือเหตุการณ์มันรุนแรงมากเลยครับ ใช่ครับ รุนแรง ตอนนี้ก็ยังยิงกันอยู่ใช่ไหม ยิงกันอยู่ครับอยู่ใกล้ๆเลยครับ ค่ะ เนี่ยนะครับ
พื้นที่ตรงนั้นน่ากลัวนะนะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นพื้นที่สู้รบ